เกี่ยวข้องกับผู้ที่เสพยาอีกแล้วนะคะ
เวลาเสพยาก็ไม่มีสติขาดสติก่อเหตุต่างขึ้นนะคะ
เหตุครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นบนรถโดยสารเป็นรถตู้
แต่ว่าคนที่เสียหายรอดมาได้เพราะมีสติ
เหตุการณ์ก็คือว่ามีหนุ่มคนนึงเนี่ยนะคะเขาเมายา
เขาก็ชักปืนขู่ผู้โดยสารเรียกว่าจะทำร้ายร่างกายแหละ
แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะก็ถูกตำรวจจับได้
สารภาพบอกว่าเคยเมายามาแล้วนะคะแล้วก็อารวาสในหลายพื้นที่
แต่ว่าคราวนี้ก็สามารถที่จะถูกตำรวจจับกลุ่มได้
เราไปดูภาพเหตุการณ์จากเพจมนุษย์ป้ากันก่อนค่ะ

นี่แหละ เป็นคลิปสุดระทึกเขาว่าอย่างนั้นเนี่ยถือปืนขู่เลยนะ น่ากลัวนะเหตุนี้นะ
แต่ว่าผู้ที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาก็พยายามพูดดีมีสติก็รอดมาได้นะคะ
ดังแชร์คลิปชายกำลังชักปืนขู่ผู้โดยสารภายในรถตู้
แบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยล่ะแล้วก็อ้างว่าเป็นคู่อาริกัน
แต่สุดท้ายก็ไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นนะคะตามที่บอกไป
เพราะว่าผู้ที่ถูกข่มขู่ใช้สติไม่มีอารมณ์ร้อนตาม
รถตู้นี้เป็นรถตู้สายฟิลเจอร์ปาร์ครังสิตบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ
ก็คือนายจิรายุนวลจันทร์อายุ สามสิบหก ปี อาชีพรับจ้างทั่วไป
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
ตัวนายจีรายุเองพร้อมกับเพื่อนอีกคนนึงนะคะ
กำลังโดยสารรถตู้กลับบ้านที่นครนายก
ซึ่งก่อนที่ชายคนนี้จะชักปืนขึ้นมาขู่
ก็โดยสารรถตู้มาด้วยตามปกติแต่เขานั่งข้างหน้า
จากนั้นก็หันมาถามว่าลงที่ไหนนายจิรายุบอกว่าบ้านนา
แล้วก็ถูกถามกลับว่าอยู่ตรงไหนแล้วชายคนนี้ก็เงียบไป
ก็เหมือนกับคุยถามไทยกันปกติ แต่คุณจิรายุบอกว่าไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยนะคะ
พอรถตู้เข้ามาจอดที่ปั๊มน้ำมันเพื่อจะเติมแก๊ส
ชายคนนี้ก็พูดจาหาเรื่องว่ากินเหล้ามาหรือเปล่าตัวเขาและเพื่อนก็เลยรีบพากันขึ้นรถไม่อยากจะเถียงไม่อยากจะพูดคุยด้วยชาย
คนนี้ก็ตามมาพูดจาหาเรื่องซ้ำแล้วก็ชักปืนขู่ตามที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
นายจีรายุผู้เสียหายบอกว่าตอนที่ชายคนนี้ชักปืนขู่
ตัวเองก็ยกมือไหว้ร้องขอชีวิตนะคะ
เพราะว่าเขาก็ทำท่าแบบกำปืนอยู่ลักษณะจะเหนียวไกด์แล้วด้วย
เพื่อนที่มาด้วยก็ต้องแกล้งหลับแล้วก็ยังมีผู้โดยสาร
ซึ่งเป็นคุณป้าร้องไห้ด้วยนะคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ตื่นตกใจเช่นเดียวกัน
ผู้เสียหายก็เลยฝากเตือนนะคะว่าผู้ที่ประสบเหตุการณ์เช่นนี้เนี่ย
สิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือจะต้องพยายามควบคุมสติให้ได้
พูดจาดีอย่าไปอารมณ์ร้อนตาม
เพราะถ้าหากว่ามีอารมณ์ร้อนตามไปโมโหหรือไปขึ้นเสียงเนี่ย

คืบหน้าล่าสุดตำรวจภูธรองครักษ์จังหวัดนครนายกก็ตามจับตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้วนะคะ
คือนายสารวุฒิภวงจันทร์อายุยี่สิบหกปี
ตรวจค้นภายในบ้านพบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสาม
ที่ใช้ในวันเกิดเหตุหนึ่งกระบอกแล้วก็กระสุนอีกหนึ่งนัด
จากนั้นก็นำตัวไปตรวจปัสสาวะพบสารเสพติดค่ะ
จึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวน
เบื้องต้นแจ้งข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนในครอบครอง
มีสารเสพติดในร่างกาย
ส่วนพฤติกรรมที่ก่อเหตุนั้นอยู่ระหว่างการพิจารณาว่า
จะแจ้งข้อหาคมคู่หรือพยายามฆ่า
และนอกจากนี้นะคะจากการตรวจสอบประวัติเพิ่มเติม
เพราะว่านายสารวุฒิเคยมีประวัติเมายาเสพติดอารวาสในพื้นที่
ผู้ก่อเหตุเองก็ยอมรับว่าก่อนที่จะก่อเหตุ
ก่อนที่จะอารวาสเนี่ยเสพยาบ้าแล้วก็ดื่มเหล้ามา
จนไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้